เหตุโหดอีกเหตุหนึ่งนะฮะสงกรานเลือดนะครับ
หนุ่มพนักงานขับรถบรรทุกของของโรงงานเหล็ก

กับเพื่อนและทีนี้เมากันได้ที่นะครับ
มีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันเพราะพูดจาไม่เข้าหู
สุดท้ายแทงเขาแทงเขาจนเขาต้องถูกปั๊มหัวใจแบบนี้นะครับ
สุดท้ายเสียชีวิตนะคุณนะครับ

พื้นที่หมู่สองตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

ตำรวจทีมกู้ชีพไปถึงที่เกิดเหตุฮะ
ผู้บาดเจ็บเป็นชายถูกแทงด้วยมีดปลายแหลม

กู้ชีพกู้ภัยช่วยกันปั๊มหัวใจนาน สามสิบ นาที
สุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตได้
ผู้เสียชีวิตก็คือนายสุบันปิ่นทองอายุ สี่สิบสี่ ปี
และยังพบมีดปลายแหลมตกอยู่ใกล้นะฮะ

จากการสอบถามเพื่อนผู้ตายเล่าให้ฟังบอก

ส่วนผู้ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนร่วมงานนี่แหละครับ

ซึ่งก่อนเกิดเหตุทั้งคู่มาตั้งวงดื่มเบียร์กันสี่คนนะครับ
โดยมีเพื่อนผู้ตายที่เป็นพยานก็นั่งอยู่ในวงด้วย

ปรากฏว่าคนก่อเหตุกับผู้ตายมีปากเสียงกัน
ส่วนคนก่อเหตุก็แสงท่าทีไม่พอใจฮะ

ท้าชกกันแบบลูกผู้ชายตัวต่อตัวไหมล่ะ
สุดท้ายปรากฏว่าคนก่อเหตุคือนายสมปองเนี่ย
ไม่ชกอย่างเดียวคุณ เอามีดมาแทงนายสุบันด้วย ค่ะ
ล้มฟุบกองกับพื้นและขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
ส่วนภรรยาผู้ตายพร้อมด้วยลูกสาว

เมื่อเห็นร่างผู้ตายก็ร่ำไห้ด้วยความเสียใจทั้งแม่และลูกแล้วครับ
ขณะที่ตำรวจเร่งรวบรวมพยาหลักฐาน
เตรียมขอสารอนุมัติออกหมายจับนายสมปอง
แล้วก็จะเร่งล่าตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะฮะ
ช่วงเทศกาลนะก็มีการดื่มเครื่องดื่มกันนะครับ
แล้วก็อาจจะพูดจาไม่ถูกหูก็เลยเป็นเรื่องฆ่ากันตาย
สองสามเหตุแล้วนะ ใช่ค่ะ